เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลมากเลย
เพราะว่ามีคนเขาออกมาพูดว่านางเอกสาวอักษรย่อออ่างคนหนึ่งไป เสริมอึมมา
เออใช่แล้วนะคะงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักของชาวเน็ตแล้วค่ะ
ที่จะต้องสืบค้นหาความจริงว่าดาราสาวระดับนางเอกคนไหนที่ไปอับอึม
เพื่อที่จะสลัดภาพแบ๊วแล้วกลายเป็นนางเอกสุดเซ็กซี่กันบ้าง
ข่าวบันเทิงร้อนฉ่าขึ้นมาอีกแล้ว
เมื่อกระทู้ดังแชร์ข่าวซุบซิบพร้อมกับสแกนหาดาราคนดังคนสวย
ระดับนางเอกว่าใครกันที่มีอักษรย่อออ่าง
ซุ่มอัพอึมหวังเปลี่ยนแนวจากสายแบ๊วมาเอาดีทางเซ็กซี่กับเขาบ้าง
กระทู้ล่อเป้าขนาดนี้มีหรือชาวเน็ตจะรอช้า
ต่างพากันคาดเดาว่าออ่างในวงการบ้านเราก็มีตั้งหลายคน
แต่พอตัดตัวเลือกไปมาให้เหลือเพียงแค่ระดับนางเอก
มันก็เลยเข้าตาเข้าเป้าหมายอยู่ไม่กี่ราย
นัมเบอร์วันก็คือสาวยายาอุรัสยา
ที่เคยถูกข่าวลือเรื่องพึ่งมีดหมอมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงเซโนไปแล้วแบบชัดเจน
รวมถึงชาวเน็ตก็แก้ต่างให้แบบรัว
เพราะสังเกตจากที่ผ่านมาดูยังไงยังไงก็ไม่เคยจะเห็นโมเมนต์ดูมของเธอเลยสักครั้งเดียว
รายที่สองออคัมซิริหรือสาวจักรจันทร์ผู้สวมบทบาทอีพริ้งเวอร์ชันล่าสุด
นี่ก็เพิ่งจะถูกจับตามองไปหมาดๆในวันบวงสรวงละครที่ดูมีน้ำมีนวลอวบอิ่มขึ้นมาทันตา
แต่ก่อนจะถูกหาว่าอึมด้วยมือแพทย์เธอก็เลยขอเคลียร์ชัดว่าใช้สารพัดวิธี
โกยเพื่อให้ดูสวยแจ่มเหมาะกับบทบาทที่ได้รับเท่านั้นค่ะ
และนางเอกรายสุดท้ายที่เข้าข่ายถูกชาวเน็ตจับตามอง
นั่นก็คือสาวแบ๊วหวานใจแดนวรเวทอย่างแพตตี้อังสุมาลิน
ที่มีคนตาดีตาไวเห็นภาพขณะที่เจ้าตัวไปพักผ่อนริมหาด
พร้อมโพสต์ภาพเก๋ลงอินสตาแกรมแต่ช่วงหน้าอกหน้าใจดูจะดึงดูดสายตามากเป็นพิเศษ
แต่ก่อนที่ดาราสาวคนดังจะออกมาชี้แจง ก็ได้เหล่าแฟนคลับบางรายรีบออกตัวแทนว่าเป็นของแท้
แม่ให้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งหากล่ะคะ